การแสดงกุลาตีไม้นั้นผู้ร่ายรำถือไม้อยู่ในมือข้างละอัน
ตีเป็นจังหวะพร้อมๆกันในการร่ายรำมีลักษณะเป็นการรำอาวุธ
และผู้แสดงจะร้องบทสันเสริญพระมหากษัตริย์พร้อมกันเป็นจังหวะ
ผู้แสดงกุลาตีไม้จะสวมสนับเพลาแล้วนุ่งผ้าจงกระเบนทับโดยไม่จีบหางหง
สวมเสื้อแขนยาวมีผ้าคาดหน้าผืนหนึ่งและศีรษะนั้นสวมเสิร์ช
เช่นเดียวกับการแต่งกายในการแสดงโมงครุ่มและโนราซึ่งน่าจะเป็นการแต่งกายของละครในยุคแรกสมัยอยุธยา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน